นะคะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะข้างสนาม
บรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพวันนี้ค่ะมีบุคลากรในแวดวงต่าง
มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ
ก็มาเกาะติดทำข่าวกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพิธีการในวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพ
มายังวัดเทพศิรินทราวาสตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
และเริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เริ่มจากฝั่งของทางด้านรัฐบาลมีพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้เดินทางมาถึงในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ นี่คือที่ศาลากวีนิรมิตศาลากลางน้ำนะคะ
และมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นอกจากนี้ค่ะ ยังมีบุคคลสำคัญในหลายๆแวดวงนะคะ
ในวงการเศรษฐกิจวงการกีฬา ภาคเศรษฐกิจค่ะ
นายธนินเจียรวนนท์เป็นประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ
ก็ถือเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทย ฟอร์บจัดอันดับไปล่าสุด
ก็เดินทางมาพร้อมครอบครัว วงการบันเทิงก็มีนะคะ
คุณตูนบอดี้สแลมหรือคุณอธิวราคงมาลัย คุณซอนยาคูลิ่ง นี่ค่ะ ครับ
ส่วนทางด้านแวดวงกีฬาแน่นอนนะครับก็มีหลายท่านเดินทางมาร่วมงาน
นะครับมีนายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและ
กีฬาพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรวมทั้งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้า
ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวด้วยนะครับ
ทางด้านของซิโก้เองก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนบอกว่า
คุณวิชัยคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง
ให้โอกาสนักเตะทั้งระดับเยาวชนระดับทีมชาติ
ในการที่จะไปร่วมพัฒนาสู่ระดับโลกนะครับ
และรู้สึกเสียใจต่อการจากไปของคุณวิชัยครับ
แต่เชื่อว่าความฝันของท่านเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
จะถูกสารต่อแล้วก็เป็นความจริงได้อย่างแน่นอนนะครับ พี่โก้เองก็ อยากให้คุณอาวิชัย ไปสู่สุคติ นะครับแล้วก็ ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ แล้วก็ให้ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรา นะครับแล้วก็
ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่านักเตะ
ของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
จะมาถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
หรือไม่ก็วันจันทร์ที่ห้าพฤศจิกายน
ขณะที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่เก็บตัว
มีกำหนดที่จะร่วมพิธีเช่นเดียวกัน
ว่าจะเป็นช่วงวันจันทร์หรือวันอังคารที่จะถึงนี้
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมในวิชัยศรีวัฒนประภา
จะมีพิธีถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้า
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ